ต้องบอกว่ายังวุ่นวายไม่เลิกนะสำหรับสมาคมศิลปินตลกนะคะ
คือตอนนี้เนี่ยยังหาคนที่เป็นนายกแทนคุณหยองลูกหยีไม่ได้
คือคุณหองลูกหยีเนี่ยเขาลาออกเพื่อที่จะไปลุยการเมืองอย่างเต็มที่นะคะ
ล่าสุดลือให้แซ่ดเลยว่ามีคนทาบทามอาเป็ดเชิญยิ้มให้กลับมารับตำแหน่งอีกครั้ง
แต่เจ้าตัวไม่ขอรับจะเป็นเพราะอะไรเดี๋ยวต้องรอถามอาเป็ดนะคะ
รวมไปถึงข่าวว่าจะวางมือลาวงการบันเทิงไปเลี้ยงหลานจริงหรือเปล่า

สารเริ่มเริ่มเริ่มเยอะขึ้นเริ่มโตแล้วเริ่มเยอะขึ้นแล้ว
ทำให้เรารู้สึกว่าเออเฮ้ยเราหายเหนื่อยบางทีเราไปเจอหลานเราก็หายเหนื่อย
ต้องวางโครงสร้างยาว เพราะวันนี้เนี่ยความน่าเชื่อถือในขององค์กรเนี่ยมันลดน้อยลง
ตลาดตลกตลาดคาเฟ่นี่มันไม่มีแล้ว
มันเป็นสองกลุ่มกลุ่มทีวีก็คือทำงานทีวีไม่มีเวลา
อีกกลุ่มหนึ่งที่ทำงานคาเฟ่ก็ไม่มีคาเฟ่เล่น

มันก็เลยแยกอาชีพของตลกแยกส่วนกันอยู่
ตอนนี้ก็มีคนรักษาการอยู่นะครับ
ตอนนี้เขาก็มีคนรักษากงรักษาการอยู่

ขนาดหลานก็นี่นะนานแล้วสักพักนึงแล้วเหมือนกันนะ
คนเราพอมีหลานก็เหอะหลานเป็นเรื่องธรรมดานะจ๊ะ
ขอให้แบบว่าเป็ดนะไปเลี้ยงหลานก่อนแป๊บนึง